ส่วนข่าวต่อไปนี้เป็นข่าวที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์กันในโลกออนไลน์เลย

คือแม่ค้าออนไลน์อะไรหนึ่งเขาก็ไปทำเล็บที่ร้าน
แล้วก็คงจะมีปากเสียงกันกับทางด้านของคนที่ทำเล็บให้

พอเขาโดนไล่เขาไม่พอใจเขาเลยไลฟ์สดเลย
พอไลฟ์สดทีนี้โดนพนักงานตบไปเลยค่ะ

เอาลองไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
ดูไว้นะคะ ร้านทำเล็บไม่ไม่มีมารยาทแบบนี้

ร้านทำเล็บที่ไม่มีมารยาทแบบนี้ไม่โอเค
แล้วมีการไล่ลูกค้าแบบนี้ไม่โอเค

นี่ค่ะ มีตบใน

มาตบปีในร้านทุกคนดูนะคะ
ทุกคนดูนะคะ
ตอนนี้โลกออนไลน์นี่มันกลายเป็นอะไรไปแล้ว
เหมือนกับเป็นพื้นที่ของคนที่ต้องการจะประจาน

เป็นแม่ค้าออนไลน์แล้วเธอก็ไปทำเล็บที่ร้านแห่งหนึ่ง
แต่เธอบอกว่าเธอถูกพนักงานตบ

พนักงานคนอื่นก็มาช่วยกันห้ามนะคะ
เธอพูดในขณะที่เธอกำลังไลฟ์เลยบอกว่า

มีพนักงานที่พูดจาไม่ดี
พร้อมไล่ให้เธอออกจากร้าน
ทั้งๆที่ยังทำเล็บค้างไว้
ซึ่งนี่เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเลย
ร้านทำเล็บไม่ควรบริการลูกค้าแบบนี้

ยาวประมาณสามนาทีได้เนี่ยนะคะ
ก็เป็นเหตุชุลมุนตามมา
เธอยังมีการโพสต์ข้อความเอาไว้ด้วยว่า

ควรดูอารมณ์ช่างก่อนใช้บริการ
โดนตบกลางไลฟ์ไม่ยอมค่ะ

ก็เลยมีคนแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่ก็ตำหนิพนักงานคนดังกล่าว

ต้องรอให้อีกฝ่ายนึงลองออกมาชี้แจงก่อน

ที่เราเห็นมันก็อาจจะทำให้เราเข้าใจผิด
คืออาจจะตัดมาแค่บางตอนอะไรแบบเนี้ย ได้อ๋อ ค่ะทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปสอบถาม
นางสาวจารุณีคงพันธ์ซึ่งเป็นเจ้าของไลฟ์คนดังกล่าว
บอกว่าตอนที่เธอทำเล็บเนี่ยพนักงานคู่กรณีทำเล็บให้เธอ
แต่เธอรู้สึกเจ็บจึงบอกว่าขอเปลี่ยนคนได้ไหม อืม
แต่พนักงานคนดังกล่าวไม่ตอบนะคะ พอเข้าสู่ขั้นตอนการทาสี
พนักงานคนดังกล่าวก็ทาสีเล็บให้โดยเริ่มจากนิ้วนางข้างซ้าย
จากนั้นก็เอานิ้วที่เพิ่งทาเข้าไปอบให้แห้ง ซึ่งเธอบอกว่าปกติแล้ว
มันต้องทาสีให้ครบทุกนิ้วก่อนไม่ใช่เหรอแล้วค่อยอบพร้อมกัน
พอสอบถามไปก็เลยถูกพนักงานคนดังกล่าวไล่ค่ะ
เธอก็เลยตัดสินใจหยิบโทรศัพท์มือถือมาไลฟ์เฟซบุ๊กเลย
ส่วนกรณีที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเธอทำหน้าสะใจหรือเปล่า
หลังจากโดนตบเหมือนจงใจยั่วยุเธอก็ยอมรับบอกว่าเธอสะใจจริง
สะใจที่พนักงานคนดังกล่าวเนี่ยควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะคะ
ฟังเสียงของผู้เสียหายหน่อยค่ะ คือเขาอะ ควบคุมตัวเองไม่อยู่มากกว่า ใครควบคุมตัวเองได้มันก็มันก็ถือว่า คนนั้นชนะอะ พูดตรงแล้วหลังจากนั้นหน้าตาเราสะใจมากเราบอกเลยว่าหน้าตาเรานี่แบบว่าโมโหเขาไงทุกคนโมโหเนาะมันหลุดอะเราก็หลุดถามว่ามีเหรอไม่อยากจะซัดกลับไปอะมันอยากนะคะทุกคนน่ะแต่
ด้วยความที่เราไง เราแม่งถือกล้องดูในมือด้วยอีกนะ
มันไม่ได้เกี่ยวนะว่าการที่เราจะโซเชียลอยู่แล้วเราจะทำอะไรถูกเสมอไปไม่ใช่
โมโหค่ะโมโหค่ะบอกเลยค่ะโมโหมากนะคะ
แต่ว่าให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามกฎหมาย
เพราะเรารู้นี่เราโมโหแต่เราไม่ได้ทำอะไรที่มันเหนือกฎหมาย
ถ้าทางกฎหมายเนี่ยเขาผิดเต็มๆอยู่แล้ว
แต่ถ้าทางทางออนไลน์จะมองว่าก็อีนี่เยอะก็สมควรโดนแล้ว
อันนั้นอันนั้นมันมันเป็นที่ความคิดคนเป็นความคิดคนจริงๆ
หลังจากเกิดเรื่องนี้เนี่ยเธอบอกว่าก็ไปแจ้งความที่สนประเวศ
ตำรวจก็ตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายกับพนักงานร้านทำเล็บนะคะ

แต่ก็อย่างที่บอกแหละเราเห็นเหตุการณ์ที่มันต่อเนื่องมา
แล้วก็ไม่ทราบว่าเบื้องต้นเนี่ยมันมีการพูดคุย
หรือใช้วาจากันอย่างไรบ้างและเลยทำให้ทั้งสองฝ่ายอารมณ์ขึ้นขนาดนี้นะคะ
แต่สิ่งหนึ่งที่เขาพูดถูกเลยก็คือสติสำคัญที่สุดในทุกเหตุการณ์